คือเดี๋ยวนะคะถ้าจะมีปัญหาเรื่องแต่เรื่องเงินเนี่ยต้องรอตำรวจแล้ว
เพราะว่ามันต้องมันต้องสาวเข้าไป เดี๋ยวเขาต้องเขาจะบอกเอง
ถ้ามันเป็นตามข่าวที่บอกว่าเบื่อต้องการความตื่นเต้นในชีวิต
ตั้งใจจะให้ถูกวิสามันแล้วโอเคอาจจะมีข่าวเพิ่มเติมขึ้นมาว่า

คำว่าเบื่อชีวิตเนี่ยอาจจะเป็นไปได้
แต่เบื่อชีวิตเพื่อมาทำแบบนี้เนี่ย

แล้วก็จะบอกว่าจะให้ตำรวจวิสามัญ

แล้วให้ตำรวจเขามาล้อมแล้วยิงคุณเลยล่ะ

อันนี้เป็นคำพูดผมมองดูว่าคำพูดเขาเนี่ย

แต่เพียงแต่ว่าถ้ามาติงนิดหนึ่งผิดว่า

แล้วเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้ว่าใจเขาเนี่ย ดีมากนะครับ คือสามารถจะตบตาคนอื่นได้ รองรองคะเรียนขออนุญาตแทรกท่านคือรองรองเคยเจอไหมคนที่ก่อเหตุ
มันมีคนทั้งเจ็บทั้งเสียชีวิต
อ๋อเหรอคะ เยอะแยะคนกระทำความผิด

ถ้ายิ่งเกินหลายวันขึ้นไปเนี่ยเขายิ่งทำใจได้
เขาปั้นหน้าได้สามารถจะสร้างภาพอื่นได้
แต่ถ้าใหม่เนี่ยเขาจะตื่นเต้น
อาจจะหนีจะหลบไปก่อนอะไรเนี่ยอาจจะเป็นไปได้
แต่ถ้าเกิดตำรวจยังจับไม่ได้หลายๆวันเนี่ย
เขาสามารถจะทำตัวนี้ได้เยอะแยะมากมาย
แต่นี่ถ้าดูจากข้อมูลที่ให้มานะคะ
ตั้งแต่วันที่ก่อเหตุคือวันที่เก้า
วันที่สิบเขาก็ไปโรงเรียนตามปกติ

ก็ต้องทำให้เห็นว่าให้ไม่ให้คนสงสัยก็ทำปกติ

เผลอเนี่ยไอการที่เขาออกภาพอะไรต่างๆเนี่ย

ให้เห็นว่าเขาอยู่อย่างนี้ทำแบบนี้ให้

รองวิชัยคิดว่ายังไงไม่ผิดตัวถูกไหมคะ?
ไม่ผิดตัวแน่นอน ไม่มีผิดตัวไม่เป็นแพ้แน่นอน
งานอย่างนี้ ถ้าทำผิดตัวนะกรมตำรวจอยู่ไม่ได้

และต่อไปกรมตำรวจจะไม่มีใครเชื่อถือ
การที่จะได้มาถึงขนาดนี้เนี่ยต้องมีหลักฐานมากมาย
การจะขอหมายจับศาลต้องมีหลักฐานแสดงให้ศาลเชื่อมากมาย

เปอร์เซ็นต์นะพันเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ อืมค่ะไม่ผิดตัว

ส่วนรายละเอียดทั้งหมดสุดท้ายจากการสอบและพยานหลักฐานเนี่ยนะคะ
ผบตรจะบอกได้แค่ไหนแล้วมันคืออะไรกันแน่
อีกไม่กี่ชั่วโมง ได้รู้จาก ตำรวจ ครับ ผม ว่าเขาบอก
หมดแล้วรู้หมดอะแต่เพียงแต่เทคนิคหรือบางเรื่อง
ที่มันจะต้องอยู่ในสำนวนการสอบสวนเนี่ยอาจจะพูดไม่ได้
ค่ะยังไงทั้งหมดวันนี้ขอบคุณพลตำรวจตรีวิชัย
ที่มาให้ความรู้กับเรานะคะขอบคุณค่ะครับ ครับสวัสดีครับ